อยู่ที่กันที่ความเชื่อแล้วกันค่ะอันนี้เป็นความเชื่อของนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะ
คุณจุ๋มอุทุมพรนั่นเองเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังแบบนี้นะคะ
ว่าเขาเนี่ยนะจริงแล้วเป็นคนกลัวงูมากเลย
ครั้งแรกที่รู้ว่าต้องมารับบทนางพญางูจงอางนะร้องไห้ไปสองวันเลยนะ
กระทั่งวันไปไหว้ขอขมาที่ศาลเจ้าแม่งูจงอางพระรามสองค่ะ
จู่น้ำตาเนี่ยก็ไหลเลยนะคาดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ค่ะ
ล่าสุดนะคะน้องเจสซี่ลูกชายก็มาขอไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วย
ขอให้แม่ขับรถไปส่งขึ้นรถตู้ที่สายใต้ใหม่
ติดต่อไม่ได้เนี่ยสิบวันแล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงเลยค่ะ กลัวสุดชีวิตนะถ้ามานี่คือโดดขึ้นหลังตู้เขียวเขียวขาหักหมดเลยก็บอกท่านเล่าให้ฟังเลยว่ากลัวเล่นเนี่ยยังไงขอพลังมหาศาลทันทีทันใดนั้นขนลุกแล้วก็ไม่รู้น้ำตามาจากไหนอะค่ะไหลแบบว่านั่งสะอื้นอยู่อย่างนั้นตอนนี้ลูกไป เทใจแล้วก็
ใฝ่ทางด้านปฏิบัติธรรม ไปวิปัสสนาอยู่ที่กาญจนบุรีแม่ไปส่งเนี่ยได้ คอร์สนี้สิบวันก็ติดต่อกันไม่ได้เลยก็มีความรู้สึกว่า เราก็เป็นแม่ที่ไม่ได้คุยกับลูกเลยก็ทุรนทุรายนะ
คุณแม่ก็ต้องเข้มแข็งด้วยนะคะคุณลูกไปปฏิบัติธรรมแบบนี้นะ
แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนเป็นแม่ไงก็เป็นห่วงเป็นธรรมดานะคะ
ห่วงได้แต่ก็น่าชื่นใจด้วยเหมือนกันนะ